อะดูเรื่องของหญิงสาวคนนี้หน่อย เธอเป็นเจ้าสาวที่ปราจีนบุรีนะฮะ ค่ะ
บอกว่าถูกเจ้าเบ่าเนี่ยเทงานแต่ง โอ้โหแล้ว งานเงินที่เตรียมเอาไว้เนี่ย
ค่าของค่านู่นค่านี่ค่านั่นหลักสามแสนนะครับ นี่หลักสามแสนนะครับ ค่ะ
คือดูภาพบรรยากาศงานนี้ก่อนนี่ นี่คนเห็นภาพนี้แล้วเห็นใจเจ้าสาวมาก
เธอบอกเอาไหนก็ไหนทำมันทุกขั้นตอนนี้แหละ
แล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวต้อนรับแขกเหรื่อทุกคนแต่ไม่มีเจ้าบ่าว แขกเหรื่อก็มา
คือคุณพ่อทางญาติฝั่งเจ้าสาวนี่ถึงขั้นนี้มีแห่ขันโม่งแห่ขันหมาก
เห็นไหมเดินไปตามโต๊ะโต๊ะจงโต๊ะจีน คือคุณพ่อบอกเอาไหนก็ไหน
เอาไปเราก็เดินของเราไปต่อเจ้า บ่าวไม่มาก็ช่างเขา ค่ะ
นี่ฮะเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะแต่ทางฝั่งเจ้าสาวเขาบอก
ขอเอาคลิปขอเอาภาพเอาใบเสร็จบินต่างเนี่ย
มาร้องผ่านทางสื่อมวลชนหน่อยค่ะฝั่งเจ้าบ่าวเขาออกมาแล้วล่ะ
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน นี่ในงานเห็นไหม อืม โอ้โหนี่
นี่ก็จัดเหมือนงานตามขั้นตอนปกติทุกอย่างเลยเนอะ ทำทุกอย่างเลย
เพียงแต่ ไม่มีเจ้าเบ่า เพราะเจ้าเบ่าไม่มา เห็นไหม
นี่ทำทุกอย่าง โอ้โหท่านผู้ชมครับ งานแต่งนี้เนี่ย
มีขึ้นเมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับที่ปราจีนบุรีนะครับ
นี่โต๊ะจีน จองเอาไว้ห้าสิบโต๊ะ นี่ซุ้มดอกไม้ด้านหน้านี่ โห
จัดงานสวยเลยงานสวย ค่ะ บ้านงานที่บ้านเจ้าสาว
มีหมดมีทุกสิ่งทุกอย่างขบวนแห่ขันหมากยังมีเลย ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ อันนี้ก็ต้อง นับถือหัวจิตหัวใจของทางฝั่งของเจ้าสาวด้วยนะฮะ
คุณพ่อหรือว่าญาติฝั่งเจ้าสาวก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เขาไม่มาไม่เป็นไร เราก็ทำเหมือนกับเป็นงานแต่งไปเลยเนี่ยแหละ ค่ะ
ไหนก็ไหนแล้ว โอ้โห วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อยนะฮะ
หลังจากทราบข่าวเรื่องนี้นะครับนี่ไปคุยกันแบบชัดเลยว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
บ้านงานเนี่ยบ้านของเจ้าสาวเนี่ยที่จัดงานแต่งอยู่ที่ตำบลนาดีนะครับอำเภอ
จังหวัดปลาจีนบุรีเจ้าสาวคนนี้สมมุติว่าชื่อคุณน้ำทิพย์ก็แล้วกันนะ
คุณน้ำทิพย์นี่อายุสี่สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับเธอมีอาชีพเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง
ในเขตนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีที่ปาจินบุรีนี่แหละ คือวันนี้สภาพจิตใจก็ ยังย่ำแย่อยู่นะฮะ
งานแต่งมีเมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาสี่ห้าวันที่ผ่านมาเจ้าบ่าวเทไม่มา
คุณน้ำทิพย์บอกว่าเจ้าเบ่าของเธอเนี่ยชื่อจ่าสิบเอกเอกชื่อเอกอะเป็นทหารมียศจ่าสิบเอก
เรียกว่าจ่าเอกก็แล้วกัน รู้จักกันมาได้ห้าเดือนรู้จักตั้งแต่ธันวาคมปีหกสี่
ตอนที่รู้จักกันแล้วก็คบหาดูใจกันเนี่ยโอ้โหฝ่ายชายนิสัยดีมากมาที่บ้านก็เข้ากับที่บ้าน
เธอได้เป็นอย่างดี คบกันมาได้ระยะหนึ่งจ่าเอกบอกขอแต่งงานเลยอ่านี่ขวามือนะฮะ
จ่าเอกนะครับเดี๋ยวเขาจะออกมาชี้แจงจ่าสิบเอกเอกสุวรรณหงษ์ คบกันได้ ระยะหนึ่ง
ขอเธอแต่งงาน เธอเนี่ยเคยแต่งงานมาแล้วคุณน้ำทิพย์บอกเธอเคยแต่งงานมาแล้ว
ก็บอกกับจ่าเอกบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอางานเล็กก็พอนะ เพราะว่าเราก็แหมอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว
เธอก็แต่งงานมาแล้วแต่จ่าเอกบอกกับคุณน้ำทิพย์บอกว่าไม่ได้เขาเป็นทหาร
แล้วเขายังเป็นบอดี้การ์ดของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ด้วย ในตำบลนาดีนี่แหละ
เพราะฉะนั้นงานที่จะจัดมันต้องใหญ่โตให้สมเกียรติ แล้วจ่าเอกเนี่ยก็มาสู่ขอเธอกับครอบครัว
แต่วันมาสู่ขอไม่มีผู้ใหญ่มาเลยคุณเขียนมาสอน พี่เอกบอกแม่ติดโควิด ญาติพี่น้องอะไรพวกนี้ก็เลยมาไม่ได้ ค่ะ
ขณะเดียวกันทางฝั่งของเจ้าสาวเนี่ยเขาก็เรียกสินสอดสองแสนบาทเป็นเงินสดนะ
แล้วก็ทองคำน้ำหนักสามบาทจ่าเอกบอกได้ไม่มีปัญหาตกปากรับคำอย่างดี
แล้วก็มีการจัดการเรื่องงานทั้งหมดในการจัดงานแต่งจ่าเอกเขาเป็นคนจัดแจงนะค่ะอ่า
เป็นคนจัดแจงนะครับมีเรื่องของชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ไปเตรียมเอาไว้เนี่ยนะ
บาทโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่าเครื่องดื่ม สามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้า บาทเธอบอกนี่ใบส่งใบเสร็จบินเนี่ยเธอมี
ค่าเครื่องเสียงค่าไฟ หมื่นห้า ค่าซุ้มดอกไม้
หมื่นเก้าพันสองร้อย มี
เงินที่ต้องไปยืมเข้ามาก่อนยืมมาเตรียมงานแต่งเจ็ดหมื่นบาท
นี่เห็นไหมชุดของไหว้อีกห้าพันค่าเครื่องครัวอีกห้าพัน
ค่าอาหารสดหมื่นสองค่าเต็นต์สามพันห้า
รวมทั้งหมด สามแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท
เงินทั้งหมดเนี่ยทางฝั่งเจ้าสาวบอกว่าไปยืมเพื่อนมาก่อนนะ ค่ะ
เพื่อนมาก่อนเพื่อเอามาจ่ายเพื่อจะได้จัดงาน
มาถึงวันงานหนึ่งพฤษภาคมอ่านี่นะฮะที่บ้านเจ้าสาวนะฮะ
เอาตั้งแต่ตีสองเลยนะเดี๋ยวเช้าวันรุ่งขึ้นคือหนึ่งพฤษภาคมวันงาน
ตีสองเนี่ยกลางคืนเนี่ยจ่าเอกนี่เขาเก็บกระเป๋าออกจากบ้านเจ้าสาวเลย
เจ้าสาวถามจะไปไหนบอกอ๋อเดี๋ยวพี่ไปนอนกับแม่ แม่กับญาติ
เดี๋ยวพี่มาเธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าสาวเขาต้องตื่นแต่เช้าใช่ไหม
เอาไว้ใช้จ่ายในระหว่างมีงานเผื่อนู่นนี่นั่นมาจะได้มีเงินสดเอาไว้จ่ายหกโมงเช้าหลานชาย

สาวเนี่ยมาเรียก บอกนี่น้านะน้ำแข็งมาลงแล้วต้องจ่ายเงินสดเขา ค่ะ
เธอก็พยายามโทรตามจ่าเอกให้มาจ่ายเพราะว่ามันน้ำแข็งมา
แล้วไงต้องเอาเงินสดมาจ่ายเขาแล้วก็ต้องรีบมาแต่งหน้าแต่ง
ตัวด้วยเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพระจะมาแล้วจ่าเอกบอกว่ากำลัง
มา จนกระทั่งเจ็ดโมงเช้าก็ยังไม่มา เธอก็โทรไปตามอีกรอบนึง
คราวนี้จ่าเอกตอบกลับมาว่าตอนนี้พี่เนี่ยกำลังมีปัญหากับแม่อยู่
มีปากเสียงกันอยู่ถามว่าเรื่องอะไรบอกเรื่องเงินสินสอด เดี๋ยว อืม
ขอเวลาพี่หน่อยนะ แล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยฮะเธอ
บอกเธอช็อกไปเลย แล้วก็รู้ได้ทันทีว่าแฟนของเธอเนี่ยต้อง
หนีแน่นอนหนีงานแต่งอย่างแน่นอนเธอเสียใจมากแต่ทุกอย่าง
มันจัดเตรียมไว้หมดแล้ว ก็เลยกลั้นใจทำพิธีทุกอย่างคนเดียว
เริ่มตั้งแต่พิธีสงฆ์ตอนเจ็ดโมงเช้าต้อนรับแขกเรือเพื่อให้งาน
เราก็แห่ไปถือว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับลูกสาว
ทำจนเสร็จพิธีทุกอย่างเสร็จพิธีหมดพยายามโทรหาจ่าเอกอีกรอบนึง
ก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี
ครอบครัวเลยเก็บหลักฐานทุกอย่างเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะฮะไปแจ้งความที่สพนาดี
เพื่อให้ติดตามตัวจ่าเอกมารับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าย้อนไปดูความสัมพันธ์นะฮะตามที่คุณน้ำทิพย์เขาบอกกับเราเนี่ย
เธอกับจ่าเอกเริ่มคบหาดูใจกันธันวาคมปีหกสี่นะฮะ ที่ได้เจอกันแล้วคบหาดูใจกัน
บกันได้สองเดือนจ่าเอกมาสู่ขอเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์
สินสอดตกลงกันว่าเป็นเงินสดสองแสนทองคำอีกสามบาท
กำหนดงานแต่งในทีแรกกำหนดครั้งแรกเนี่ยยี่สิบห้ามีนาคมนะฮะ
มีนาคมแต่ตอนนั้นเนี่ยโควิดมันระบาดอีกรอบนึง
ก็เลยเลื่อนมาเป็นหนึ่งพฤษภาคมช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์
จ่าเอกตอนนั้นเนี่ยมาขอเธออยู่ด้วยที่บ้านเธอก็เห็นว่าเออนิสัยดีเสมอต้นเสมอปลาย
เข้ากับที่บ้านได้ก็เลยให้มาอยู่ด้วย ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย
แล้วก็คุยกันเรื่องจะแต่งงานเนี่ยจ่าเอกเนี่ยไม่เคยพาเธอไปที่บ้านเลยนะ
บ้านของจ่าเอกเขาบอกเขาอยู่โคราชอยู่นครศรีธรรมราช
พ่อกับแม่อยู่ที่นั่นแต่บอกไม่เคยพาไปเลย
พอจะถามเออทำไมไม่ไปบอกเขาบอกที่บ้านติดโควิด

ขนาดวันมาสู่ขอยังบอกที่บ้านติดโควิด
เจ้าเบ่าเนี่ยถามว่าเออแล้วทำไมถึงต้องแบบทิ้งงานแต่งขนาดนี้
มันเกิดอะไรขึ้น เรียกสินสอดแพงไปหรือเปล่า ค่ะ

แต่คุณน้ำทิพย์บอกว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เธอเรียกร้องนะ
ทางฝั่งของจ่าเอกฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นคนจัดแจงหมดเลยนะ
วันที่มาสู่ขอเนี่ยแล้วพ่อเธอเรียกสองแสนกับทองสามบาท
ก็บอกไม่มีปัญหา เดี๋ยวจัดได้แน่นอน

แล้วที่ต้องมาร้องกับสื่อมวลชนเนี่ย
คุณน้ำทิพย์บอกไม่ได้ตามหารักนะ
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหต้องกลับมาแต่งงานกับฉัน
ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรไม่ใช่นะ
ตามหาลูกผู้ชาย ที่มาผิดคำพูด
แล้วต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

กลืนน้ำตาตัวเอง โกรธ

แบบทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจอแบบนี้อะไรอย่างนี้
พูดตรงรักนะ ตอนคบกันอยู่ด้วยกันอะ ตอนยังไม่เกิดเรื่องนะรักรักมากจริงเพราะว่า
โตแล้วเนอะแบบก็อยากให้มีใครมาแกก็ดีกับครอบครัวแบบว่าเอาใจใส่ทำกับข้าวก็ไปให้แม่
ต้องให้พ่อกับแม่กินก่อนนะอะไรประมาณนี้แบบต้องตักไปให้แม่กับพ่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องก็รักพี่น้องน่ะ ตอนนี้หมดจริงแบบ น้ำตาออกตั้งแต่วันนู้นนะ
แต่ตอนนี้แบบมันเจ็บมันแบบจุกมันแบบพูดไม่ออกแบบความรักมันหายไปหมดแล้ว
อยากถามอยู่ว่าทำเพื่ออะไรรักจริงใจกับเราไหมรักรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ทำเพื่ออะไร
ถ้าไม่รักจริงแล้วจะมา ขอมาแต่งทำไมมาทำให้มันแบบเสียหน้าแบบว่าไปจัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ย อ่าจ่าเอกก็คนโคราชนะฮะนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ
คุณน้ำทิพย์ให้เราได้ดูแชทไลน์ที่คุยกับจ่าเอกวันแต่งงานนะ
ทักมาบอกทะเลาะกับแม่แต่เช้าเลยอยากตาย

ทีแรกออกไปตั้งแต่ตีสองบอกแม่กับญาติมาเดี๋ยวไปนอนเนี่ยแถวใกล้นี่แหละ
แถวรีสอร์ทหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีอันนี้หนึ่งพฤษภาคมนะฮะวันแต่งงาน
คุณน้ำทิพย์ก็ตอบกลับไปบอกนี่พระมาแล้วนะ
นาฬิกาสี่สิบหกนาทีจ่าเอกตอบกลับมาว่ากำลังไปมีอะไรรับผิดชอบเอง
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยยอมตายวันนี้
นาฬิกาห้าสิบห้านาที คุณน้ำทิพย์ตอบกลับไปบอกพูดไปทั่ว

นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจ่าเอกตอบกลับมาว่า
ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ถ้าแกไม่ช่วยอาจจะหมายถึงแม่ของจ่าเอก
จากนั้นจ่าเอกตอบกลับมาว่ารักทิพย์เมียสุดที่รักมากรอนะ
ทำให้เมียอายเขาแย่จริง ตายเป็นตายตัดกันก็ตัด

จากนั้นก็บอกว่าจะกลับไปเอาโฉนดมาขายให้หมด
ตอนนี้เครียดมากไม่กล้าสู้หน้าใครแล้ว
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะรับผิดชอบเอง
ถ้าคิดว่าโกหก ให้เอาตำรวจไปจับเลย
นี่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะ นี่แต่หายไปนี่วันนี้นี่ห้าพฤษภาคมแล้ว ค่ะ
ทางฝั่งเจ้าสาวก็บอกโอ้โหนี่สามแสนบอกจะรับผิดชอบเอง

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังค่ะเพราะว่าเราเจอเจ้าบ่าวนะคะ
เรามีเสียงของเจ้าบ่าวด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะตอบว่า
ทำไมเขาถึงหนีงานแต่งงาน
แต่มาฟังข้อมูลจากคุณพ่อของเจ้าสาวกันก่อนค่ะ
พ่อเจ้าสาวคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
พ่อก็เห็นนะว่าคู่นี้เขาก็รักกันนะ
เขาก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
ฝ่ายชายชอบมาต้มไก่กินที่บ้านเข้าหาผู้ใหญ่ดีบุคลิกดี
และลูกสาวพ่อรักผู้ชายคนนี้มาก
พ่อก็เลยยอมยกลูกสาวให้
พ่อเจ้าสาวบอกว่าแปลกใจเหมือนกัน
ที่ไม่เห็นพ่อแม่ฝ่ายชายในวันสู่ขอ
แต่ฝ่ายชายอ้างว่าพ่อแม่ติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่ครับ

ค่าสินสอดในวันสู่ขอที่เรียกไปสองแสนบาท
ทองคำน้ำหนักสามบาทก็ตกลงกันด้วยดี
แต่วันแต่งอ้าวทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนี้
ทำไมเขาถึงไม่มาทำไมถึงเทแบบนี้

ไม่ใช่ปล่อยให้เราต้องมาขายหน้าอยู่แบบนี้
อกเฮ็ดหยังบ่ทิ้นมันสิมาหลอกกับเพื่ออีหยัง นี่นะ มันโมมี่มันมันโมมี่มันก็บ่ยังบ่ขอโทษพอเอ้ยผมขอตังค์ผมบ่ทันมีเงินมีทองมา

ก็บอกมันหนีไปมันหนีไปที่สองกว่า
ขันมันอันเป็นลูกผู้ชายอีดีก็
มารับใส่รับแทนค่าใส่ใจในงาน
แต่งเด้อ เอกเอ้ย
กันมึงเป็นกันมึงเป็นผู้ไทยแท้
คันมึงบ่เป็นลูกผู้ชายนี่

คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะคุณน้ำทิพย์เจ้าสาวอะค่ะลองโทรศัพท์ไปหาฝ่ายชาย
ตอนอยู่กับนักข่าวเพราะว่าก่อนหน้านี้ติดต่อไม่ได้เลยใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่วันนี้ฝ่ายชายรับสาย

ฝ่ายชายบอกว่าที่ไม่มาเข้าพิธีแต่งงานเพราะไม่มีเงินค่าสินสอด

วันนั้นทะเลาะกับแม่เรื่องจัดงาน
แม่บอกว่าจัดงานสิ้นเปลืองเงินจนเกินไป
ยืนยันว่ายังรักฝ่ายหญิงค่ะขอโอกาสค่ะขอเคลียร์ได้ไหม
นัดเคลียร์สิบเอ็ดพฤษภาคมขอเคลียร์ได้ไหม
รับปากว่าจะชดใช้ค่าจัดงานให้หมดเลย
แต่คุณน้ำทิพย์บอกว่าเธอไม่เชื่อแล้วนะคะ
มองว่าการเทงานแต่งทำให้เห็นเลยว่านี่ไม่ใช่ความรัก

พี่เอก มีตังค์ขนาดนั้นทำไมไม่มาแต่งกับหนูอะ
วันนั้นนะไหนว่ามีตังค์อยู่แล้ว
ตังค์ตังค์น่ะอยู่กับเขานะอยู่เขาจะอยู่ประมาณแสน
นหนึ่งอะ แต่เอออันนี้เขามาอย่างเงี้ยแกนั่นแกว่าอะไรอะไรที่จะเอา ไปหลายแก

พี่ไม่หนีวันนั้นมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก

เป็นอะไรจะไม่รักจริงรักจริงถ้ารับทำเขาจริงอะ
เขาไม่ไปเขาจะไม่ไปด้วยซ้ำ
นี่ค่ะ แต่คือความหมายของฝ่ายผู้หญิงอะพี่อุ๋ย
เรื่องเงินไม่มีค่าสินสอดคือมันไม่ใช่ปัญหาไง

ถ้าวันแต่งแล้วคุณไม่มีเงินจริงคุณก็คุยกันได้
มันคุยกันได้ไม่ใช่มาเทงานแต่งแบบนี้
คือทางฝ่ายหญิงและครอบครัวเขาเสียหน้านะ

โอ้โหรวมเข้าไปเนี่ยเป็นป่าไปสามแสน
นอะ เนี่ยแล้วจ่าเอกเขาตอบแบบนี้ค่ะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนักการเมืองท้องถิ่นที่ว่านี้ค่ะที่บอกว่าจ่าเอกทำงานด้วยอะนะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าจ่าเอกเขาเป็นทหารจริงนั่นแหละแล้วก็ไปทำงานกับนักการเมืองท้องถิ่นจริงนะทำได้สักปีนึง
แล้วก็พักงานไปช่วงต้นปีนี้ต้นปีหกห้า
เขาก็มองว่าการที่จ่าเอกหนีงานแต่งมันเป็นสิ่งที่แย่นะไม่ควรทำนะ
ถ้าไม่รักไม่จริงใจอย่าไปให้ความหวังกับฝ่ายหญิงจนเขาเสียหน้าแบบนี้สิ
ดังนั้นเรื่องของคดีความเป็นยังไงผู้กำกับสพนาดีบอกว่า
ตัวฝ่ายหญิงไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยที่สพนดี
ทีนี้ค่ะตามข้อกฎหมายมันไม่ได้มีการกระทำความผิดในส่วนของคดีอาญา
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าผิดทางแพ่งไหม
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าทางแพ่งก็อาจจะไม่ผิดด้วยซ้ำ
ก็เลยปรึกษากับตำรวจว่าเอ๊ะกรณีในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้ามันมีการมั่นหมายกันก่อน มีสินสอดทองมั่นเนี่ย ครับ
มันจะถือว่าเป็นความผิดได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะดำเนินคดีได้
ก็ต้องไปดูหลักฐานในวันนั้นใช่ไหมใช่ค่ะ
ตกลงสัญญิงสัญญากันไว้ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ของมุ่งของมั่นเงินสินสอดยังไม่ได้เอามาวาง

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสี เราลงพื้นที่ไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปหาจ่าเอกเลยนี่เจอแล้วนะฮะ
จ่าสิบเอกเอกสุวรรณหงษ์นี่ฮะเจ้าเบ่าที่ไปเทงานแต่งเขา
เขาเปิดใจกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราว่าอย่างนี้ฮะ
เขาบอกเขาไม่ได้คิดจะหนีงานแต่งเลยนะเพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยวันงานเนี่ย
เขาหาเงินไม่ทันมีเงินอยู่แค่หนึ่งแสนบาท
ไม่พอไปสู่ขอเจ้าสาวเพราะว่าวันนั้นเนี่ย
ตกลงค่าสินสอดกันไว้สองแสนทองอีกสามบาทในวันงานเนี่ย
ตัวเขาก็เลยคุยนะเลยปรึกษากับเพื่อนสนิท
แล้วเพื่อนบอกว่ายังไงรู้ไหมเพื่อนบอกว่าอย่างนี้
กมีทางเดียวเลยนะเงินไม่พอเนี่ยไม่ต้องไป
เพื่อนคนนี้ใครคะ เพื่อนเนี่ยให้คำปรึกษาที่
ทำไมเพื่อนเป็นแบบนี้ มีทางเดียวคือไม่ต้องไปงาน
แล้วค่อยคุยกันตอนหลังโอ้โหเป็นยังไงฮะ
นี่วุ่นเลยนะเนี่ย โอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
ถูกต้องคือเนี่ยจ่าสิบเอกเอกเขาเลยบอกว่า
พอเขาฟังจากเพื่อนอย่างนั้นนะที่ปรึกษาเพื่อนเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจอยู่กับครอบครัวที่บ้านที่นครราชศรีมา
เขาขอชี้แจงว่าอย่างนี้เขาไม่ได้คิดหนีงานแต่ง
แล้วไม่ได้หนีไปไหนด้วย เพียงแต่รอเวลาเข้าไปเคลียร์กับครอบครัวของเจ้าสาว
ในวันงานเนี่ยตัวเขาก็ทราบข่าวอยู่ว่า
ทางพ่อเจ้าสาวเนี่ยตัดสินใจให้เดินหน้างานต่อ
ถึงขั้นบางช่วงเวลาเนี่ยมายืนแทนเจ้าเบ่าด้วย
ตัวเองยอมรับว่าเสียใจอย่างมากส่วนเจ้าสาวเนี่ย
แม้จะเพิ่งคบหามาได้ห้าเดือนแต่เขารักจริงเขารักมากด้วย
ตอนนี้เขาก็ได้ติดต่อพูดคุยกับทางฝั่งเจ้าสาวแล้ว
ว่าเดี๋ยวสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ เขาจะไปหาจะไปคุย
นัดเจอกันที่สพนาดี และถ้าหากจะต้องมีการจัดงาน
แต่งขึ้นใหม่อีกรอบนึงหรือไม่นั้นตัวจ่าเอกบอก
ผมก็ยังตอบไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยเอาเป็นว่าผมอยากขอโทษ
ทางฝั่งครอบครัวเจ้าสาวก่อน และอยากจะขอโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมก็อยากกลับไปเหมือนกัน
ไปคุยกับทางฝั่งคุณพ่อเจ้าสาวทางฝั่งเจ้าสาวเขาดีดีกว่าใช่ไหมวันนั้น
กระซิบส่งไลน์ไปบอกเจ้าสาวหน่อยว่าเตรียมเงินไม่ทันนะ
เดี๋ยวมันได้หมดทุกอย่างการเทงานแบบนี้มันเกินไป
ก็เหมือนที่เจ้าสาวบอกอะโอ้โหถ้าคนรักจริงไม่ทำกันอย่างนี้หรอก
ใช่แล้วคุณพ่อเจ้าสาวน่ารักเนอะ บางช่วงบางตอนของงานไปยืนแทนเจ้าบ่าว ใช่
ในการทำพิธีเพื่อแบบให้งานมันรันไป
วันนั้นถ้าคุณบอกมีแสนนึงเอาแสนนึงก็แสนนึง
จะไปเฉลี่ยค่าจัดงานค่าสินสอดแบบไหนอะไรยังไงก็ว่าไป
เพื่อนบอกโอ้โหทำไมอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องไป
แล้วไปคุยกันวันหลังโอ้โหนี่ยุ่งเลยนะฮะเนี่ย
เพื่อนชื่ออะไรคะ ไอ้เพื่อนคนนี้ยังไงคะ

นี่เขาถูกแจ้งความไปแล้วเนี่ยเพื่อนเอายังไงเนี่ยจะช่วยยังไง

คือจ่าเอกเนี่ยเขาบอกกับทางฝั่งเจ้าสาวว่าเขาเป็นทหาร
ยศจ่าสิบเอก เป็นบอดี้การ์ดของนักการเมืองในพื้นที่ที่นาดีที่กบินบุรีปาจี
บุรีเมื่อสักครู่นักการเมืองในพื้นที่ที่บอกกับเรา
บอกว่าก็รู้สึกเขาก็จะเคยเป็นทหารนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วไม่ได้มาเป็นบอดี้การ์ดอะไรให้แล้วเนี่ย
แต่ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะที่โคราชเนี่ยที่คุณจ๋าแจ่มสีได้ไปคุยกับจ่าเอกมาเนี่ย
เขาบอกว่าจ่าเอกที่หนีงานแต่งเนี่ยไม่ได้เป็นทหารนะ
ก็ชื่อเอกเนี่ยแหละก็เป็นชาวบ้านปกติทั่วไปนี่แหละไม่ได้เป็นจงเป็นจ่าอะไรเลย
เคยเกณฑ์ทหารก็เกณฑ์สองปีปลดประจำการออกมาก็มาอยู่ที่บ้านปกติ
อันนี้ชาวบ้านเขาอ้างกับเรานะ บอกว่าบางทีเนี่ยเห็นชอบแต่งตัวเหมือนเป็นตำรวจด้วย
เป็นตำรวจยศใหญ่อะไรอย่างนี้ก็มีเราก็เลยไม่รู้ว่าเออจริงไม่จริงอย่างไร
แล้วที่บ้านแห่งนี้นะฮะที่โคราชเนี่ยชาวบ้านบอกว่าความจริงในเอกเขาไม่ค่อยมานะ
จะมาสักปีนึงก็ มาครั้งสองครั้ง ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยทักทายอะไรกับชาวบ้าน
มาถึงก็มักจะเก็บตัวเงียบหลบซ่อนซ่อนส่วนไอ้เรื่องราวที่เป็นข่าวที่หนีงานแต่งมาเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้รายละเอียดนะว่าเออเขาจะแต่งไม่แต่งอะไรยังไง
ส่วนตัวคิดว่าที่ไปทำแบบนั้นเนี่ยก็คงไม่มีเงินนั่นแหละนะ
ขนาดเจ้าหน้าที่ในที่ว่าการอำเภอที่บ้านเกิดเนี่ยที่บ้านเนี่ย
ยังเคยถูกขอยืมเงินเลยตอนนั้นไปยืมเงินเขาก็อ้างว่าเป็นจ่าเหมือนกัน
แล้วก็มีคนเชื่อก็ให้ยืมเงินไป
ทำแต่ตัวเป็นตำรวจบ้างเป็นทหารใหญ่อะไรกันนี่นะ
ทำใส่ชุดใส่อะไร แม้กระทั่งในอำเภอเมืองมันยังเคยไปไปยืมเงินเขานะ
ในอำเภอเมือง ไม่ใช่ในอำเภอเมือง

ไปยืมแล้วก็ว่าเป็นยศอะไรของมันนั่นแหละ ชอบแบบนั้น อันนี้ลุงบุญส่งเขาเขาบอกข้อมูลกับเราว่าอย่างนี้นะ จริงไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวรอฟังจ่าเอกเข้ามาชี้แจงแล้วกันเรื่องเป็นทหารหรือไม่ได้เป็นทหารบอดี้ การ์ดนักการเมืองเคยเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่แน่ๆคือเขานัดขอเจอ ค่ะ อืม